ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ไปสกัดจับผู้หญิงที่เขามาพร้อมกับเพื่อน
คือขับเก๋งมาเลยนะแล้วมีการซุกยาบ้ามา
เอามาเนี่ยเป็นล้านเม็ดเลยดูปฏิบัติการการจับกลุ่มหน่อยค่ะ
ขาว ข้างในขาว
โอ้โหนี่ค่ะ

แล้วก็ไปจับกลุ่มสาวเชียงแสนพร้อมกับเพื่อนนี้ได้นะคะ

บริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ

เป็นผู้ลักลอบขนยาเสพติด
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว
ว่าจะมีกลุ่มลักลอบลำเลียงยาเสพติด
มาจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการวางกำลังแล้วก็เฝ้าติดตาม
ช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมห้าโมงครึ่งตอนเย็น
มุ่งหน้ามาจากอำเภอเมืองเชียงรายจะไปอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
ทีนี้ก็มีการออกติดตามมีการสกัดจับได้นะคะ
ที่บ้านทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้ง
แล้วในรถน่ะมีผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นคนขับคือนางสาวสาวลักษณ์กรรมราชบูชาอายุ ยี่สิบห้า ปี

ทีนี้ก็ต้องตรวจละเอียดในรถค่ะ
ว่าเจออะไรค้นในรถให้หมดเลยนะคะ

เจอยาบ้าที่บรรจุหีบห่อเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านเมตร
อยู่ในกระเป๋าสีดำมีหก หกกระเป๋าอะ
แล้วทางผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติด

ว่าพูดถึงสถานการณ์ยาเสพติดในช่วงเวลาที่ผ่านมา

มีการลำเลียงยาเสพติดเนี่ยเป็นหลักล้านเม็ดแบบนี้
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอฝางที่เชียงใหม่

การลำเลียงเนี่ยมีการใช้กองกำลังติดอาวุธมาคุ้มกันด้วย
ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เรานำเสนอข่าว
คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันจะมีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่
ก็นี่แหละค่ะเพราะว่าเขามีกองกำลังติดอาวุธคอยคุ้มกันไง
เลียงยาบ้ามาเป็นล้านเม็ดแบบนี้
ซึ่งพื้นที่ตอนในฝ่ายความมั่นคงเอง
ก็ยังคงเฝ้าระวังการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านทางรถบรรทุก
บางทีนะคุณเขาเอายามานะปนกับพวกสินค้าเกษตรแบบนี้
หรือว่าจะมีการรับส่งสินค้าผ่านระบบโลจิสติกใช่ไหม
มียาบ้ามาด้วยรถสาธารณะเอ่ยรถกู้ภัยรถพยาบาล
นี่แหละทั้งหมดเขาต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าอาจจะใช้เป็นวิธีการในการลักลอบขนยาเสพติดมา
แล้วคุณดูสิกระเป๋าหกใบแบบนี้ในนั้นมียาบ้าทั้งนั้นเลยอะ